ขันธ์นักโทษเนี่ยตอนแรกมีอยู่สี่คนนะคือนายสหรัฐเสนามนตรี
นายพงศิริอัธภาอัธภาลา สองคนนี้เขาโดนข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย อืม
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายพงศกรแสงงามแล้วก็นายธนวัฒน์อยู่คง
เนี่ยค่ะคดีร่วมกันค้ายาเสพติดสี่คนนี้เขาหนีออกจากสถานกักตัวโควิด สิบเก้า
สถานกักตัวตรงนี้นะคะอยู่ข้างสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคที่ประจวบ
ห่างจากเรือนจำสักประมาณห้าร้อยเมตร
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะก็ไปเจอตัวนักโทษชายพงศิริ ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ตรงร้านข้าวมันไก่ใต้สะพานลอยตรงข้ามกับสำนักงานการประปานี่แหละ
แล้วก็หนีไปไปหลบซ่อนอยู่ที่ร้านล้างอัดฉีดตรงข้ามกับสนามกีฬาประจวบ
เจ้าหน้าที่ไปล้อมจับไว้ได้จับได้แล้วหนึ่งแล้วนะคะ
ส่วนนักโทษชายอีกคนนึงสหรัฐล้อมจับกลุ่มตัวได้
บนทางรถสายใต้ใกล้กับซอยดอนเหียง
ซึ่งเป็นรอยต่ออบตเกาะหลักกับเขตเทศบาลเมืองประจวบค่ะ
แปลว่าตอนนี้สี่คนที่หลบหนีจับได้แล้วสองคน
ส่วนอีกสองคนคือนักโทษชายพงศกรแสงงาม
กับนักโทษชายธนวัฒน์อยู่คง
นี่ชุดสืบเนี่ยเขาไปสืบมาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยกลับไปหาครอบครัว
แล้วก็นัดกันหนีไปในพื้นที่ตำบลเต่าน้อยอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์
ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นแนวชายแดนไทยเมียนมา
แล้วก็คิดว่าน่าจะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งด่านสกัดจับทุกพื้นที่แล้วด้วยนะคะ
แล้วมีรายงานมาด้วยบอกว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยจะนั่งเฮลิคอปเตอร์

ถ้าเกิดว่าผู้การภาคเจ็ดเนี่ยบัญชาการเหตุการณ์

คิดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวนักโทษชายทั้งสองคนนะคะ
คือนักโทษชายพงศกรกับนักโทษชายธนวัฒน์ได้เร็วๆนี้นะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ประจวบคิริขันธ์